เสาร์อาทิตย์เราพบกันหนึ่งทุ่มแล้วนะฮะ ทุ่มตรงมาเจอกันนะครับ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ข้างหน้าของเราสองคนนี่คือรางวัลนาตราช
ค่ะ รางวัลนาตราชครั้งที่ สิบสอง มีการประกาศรางวัลกันในวันนี้นะครับ
ไทยรัฐทีวีเราคว้ามาสองรางวัลนะฮะรายการข่าวยอดเยี่ยม
ก็คือไทยรัฐนิวโชว์ที่ผมกับคุณเขมสอนอ่านข่าวท่านฟังอยู่นี่แหละ
ก็ต้องขอบพระคุณทุกแรงใจจริงที่ชมไทยรัฐนิวโชว์กัน

ใช่ค่ะอีกหนึ่งรายการเป็นรายการเล่า ข่าวยอดเยี่ยม นะคะและ ระวั

พี่อุ๋ยวันนี้ไปทำหน้าที่พิธีกรร่วมกับพี่หมวยอริสรา ใช่ครับ
เพราะพี่อุ๋ยได้รางวัลผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยมปีที่แล้ว
ปีนี้ก็เลยไปรับหน้าที่พิธีกรซะหน่อย
คุณมวยก็ได้ผู้ประกาศข่าวหญิงยอดเยี่ยมปีที่แล้วนะฮะ
ก็ผู้ที่เข้าชิงรางวัลทุกสาขารางวัลเนี่ย
จะไม่ได้มาก็จะมีแต่การประกาศรางวัล
แล้วเดี๋ยวรางวัลก็จะส่งมอบกันให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
พี่อุ๋ยหล่อนะคะชุดเดิมเลยนะคะ
ทันได้เปลี่ยนชุดเหรอคะ นี่

รายการไทยรัฐทีวีรายการไทยรัฐนิวโชว์ได้รับรายการข่าวยอดเยี่ยม

ใช่ฮะส่วนข่าวใส่ไข่ได้รับรางวัลรายการเล่าข่าวยอดเยี่ยม

งานนี้จัดขึ้นโดยสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์
นะครับ สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐ รางวัลรายการข่าวยอดเยี่ยมได้แก่ ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ จากบริษัท Triple V Broadcast จำกัด ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ขอแสดงความยินดีกับพี่อุ๋ยด้วยนะคะ

ก็ต้องขอขอบพระคุณแทน ทีมข่าวไทยรัฐนิวโชว์ทุกคนไทยรัฐทีวีทุกคนเลยนะครับ

รายการเล่าข่าวยอดเยี่ยมได้แก่
จำกัด ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยวีไทยรัฐทีวีช่อง สาม
สิบสอง ครับ แสดงความยินดีด้วยฮะ
ตรงเงินห้าร้อยมันน้อยเกินไปหรือเปล่า
บางครั้งก็สามพันการมันไม่ใช่

สนุกมาก อ่า

รายการข่าวใส่ไข่ก็เป็นรายการที่เล่าข่าวแบบ
เป็นกันเองแบบสุดเลยอะ

แล้วก็แบบสนิทสนมกันด้วยพิธีกร

ข่าวใส่ไข่แล้วก็ต่อเนื่องไทยรัฐนิวส์โชว์เลยนะคะ
สำหรับไทยรัฐนิวส์โชว์คือต้องขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกคนเลยค่ะ

การถ่ายทอดนะคะการประกาศรางวัลนาตราชเนี่ยได้เห็นคนในวงการบันเทิงออกมาพูดให้กำลังใจพี่น้องประชาชน
ฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน